ยืนงงในดงรถทัวร์

จะเล่าข่าวนี้เพราะว่านี่ใกล้เดินทาง

อันนี้ค่ะที่ผู้โดยสารเนี่ยออกมาโวยนะ
บอกว่างงสิ จองรถทัวร์จองออนไลน์นะครับ
พอไปถึงปุ๊บรถเลสสองชั่วโมง
แล้วไม่ได้นั่งที่ตามที่จองเอาไว้อีก
อ้าวแล้วมีการขับรถแล้วไม่รู้ปลายทาง

นี่ ผู้โดยสารคนนี้ ที่โพสต์บอกว่า มันงงไปหมดอะ

ขึ้นรถทัวร์ครั้งนี้แล้วเจอประสบการณ์อะไรบ้างทั้งแปดข้อ
ใช่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยไล่เรียงไปทีละข้อเลยนะ

เป็นโพสต์ข้อความในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคค่ะ

ซึ่งเธอเนี่ยซื้อรถทัวร์เอ่อซื้อตั๋วรถทัวร์ทางออนไลน์

แต่สิ่งที่ต้องเจอไม่คาดคิดค่ะ
รถช้า สองชั่วโมงครับ

พอขึ้นไปนะ พนักงานคนที่มาจัดระเบียบ ใช่

พนักงานที่ต้อนรับนะเพราะว่าบนรถไม่มี
พนักงานจัดระเบียบบอกไปเลยไปนั่งข้างหลังเลยนะ
ข้างหลังเธอบอกอ้าวฉันซื้อพรีเมียมนะราคาตั้งเก้าร้อยบาท

ค่ะ แล้วสามเนี่ยคือเจอพนักงานเหวี่ยง

ไม่มีน้ำดื่มให้บริการครับ
มีคนขับแต่ไม่มีพนักงานบนรถ
ระหว่างทางไม่จอดแวะทานข้าว
เจ็ด คนขับไม่รู้จักที่จอดปลายทาง

เพราะว่าเขาบอกว่ารถนี้เป็นรถเสริม
แล้วก็แปดเดินทางไปถึงจุดหมาย

ใช่ก็อธิบายโพสต์ไว้ยาวเลยนะคะ

เลือกแบบพรีเมียมที่นั่งชั้นหนึ่ง เก้าร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหม
ในตั๋วบอกว่ารถจะออกตอนเย็นนะ

ถึงเช้าอีกวันหนึ่งคือเจ็ดโมงสี่สิบห้า
ทีนี้รถจะออกหกโมงยี่สิบห้าตอนเย็น
ก็ไปถึงที่ท่ารถเนี่ยหกโมงสิบนาที
แต่ทีนี้เห็นว่ารถเที่ยวก่อนหน้าคือรอบหกโมง
เอ้าทำไมรถรอบหกโมงยังไม่ออกเลย

ใช่ทีนี้พอรถนั้นออกไปเนี่ย
ก็มีรถเที่ยวหกโมงครึ่งเข้ามา
เอ้า รถเที่ยวหกโมงครึ่งมันไม่ใช่เที่ยวของฉันนี่นะ

พนักงานบอกแบบนี้อย่าเร่งอย่าเร่งอย่าเร่ง
เอ้าแล้วสรุปรถที่เธอจองไว้จริงๆต้องออกหกโมงยี่สิบห้าน่ะ
ปรากฏว่ารถของเธอน่ะมาตอนสองทุ่มครึ่ง ครับ

โอ้โหนี่ฮะเป็นรถเสริมรถแทรกอะคุณ
แทรกเวลาอันนี้นรกขุมที่
เออทีนี้พนักงานไล่ขึ้นรถเลยค่ะ

อ้าวไอ้หลังสุดอะไรอะเราไม่ได้จองที่นั่งตรงนั้นน่ะครับ
สุดท้ายไม่ได้นั่งตามที่เลือกแล้วมาเหวี่ยงใส่อีก

ใช่ค่ะบนรถนะไม่ได้มีบริการอะไรเลย
คนขับก็ไม่รู้จักที่จอดปลายทางอีก
พีคตรงนี้คุณคือบนรถไม่มีพนักงานต้อนรับ
ไม่มีการบริการไม่มีแม้แต่น้ำดื่มบริการ

สี่ พอไปถึงกลางทางนะฮะใช่
ปรากฏว่าระหว่างทางนะฮะไม่จอดแวะทานข้าว
ซึ่งบางทีถ้าคุณผู้ชมเคยขึ้นรถทัวร์นะ
สายไกลเขาจะจอดแวะทานข้าวต้มกัน
แต่ปรากฏว่าไปจอดที่ไหนรู้ไหมคุณ
ในปั๊มน้ำมันแล้วก็บอกลูกทัวร์
คือผู้โดยสารบอกว่าลงได้เลยไปซื้อของในเซเว่นได้
คุณผู้ชมพีคไหมอันนี้พีคเหมือนกันนะฮะ
แล้วคนโพสต์บอกว่าคนขับก็เลยลงไปซื้อไส้กรอก
มากินของตัวเอง แล้วผู้โดยสารก็นั่งงง
ข้าวต้มก็ไม่มีให้ลงไปซื้อของเซเว่นเอง

แล้วทำไมคนขับไม่รู้ที่จอดเหรอว่าจะต้องไปจอดตรงไหน
เห็นเขาบอกว่าเลยจุดที่ต้องจอดสัก สามสิบสี่สิบ โลอะ
ถามผู้โดยสารผู้โดยสารบอกผู้โดยสารก็ไม่รู้ว่าจอดตรงไหน

ถามว่าคนบนรถล่ะมองหน้ากันเลิกลักหรือเปล่า
เขาบอกว่าคนบนรถส่วนใหญ่ก็เป็นชาวเมียนมา

ก็นั่งนิ่งแต่ก็เชื่อว่าก็งงเหมือนกัน
ทีนี้รถนี้ตอนแรกเธอบอกว่าต้องไปถึงจุดหมายปลายทาง

ท้ายที่สุดแล้วคุณไปถึงตอนกี่โมงรู้ไหม

บอกคนมีธุระสักแปดโมงคงไม่ได้ทำงานทำการอะไรกันเลยฮะ
ไม่ได้งานพังหมดแน่เลยค่ะ
แล้วที่ชมอยู่อย่างเดียวอะไรที่ชื่นชมคะ
ตัวคนขับน่ะใจเย็นพูดจาดี
แต่ที่เหลือนี่โอ้โหติดลบเลยค่ะ
ทีนี้ก็เลยหวังว่าบริษัททัวร์นี้น่าจะมาเห็นนะ

แล้วพอละสำหรับรถทัวร์บริษัทนี้
แต่ดิฉันอยากพูดชื่อแต่เดี๋ยว
เอาไว้อย่างนี้ดิฉันเชื่อว่าหลายคนรู้
ใช่ฮะเพราะในโพสต์นะที่เอาไปแชร์กันในเพจพวกเรา

เดี๋ยวเรื่องนี้อาจจะต้องมีการตรวจสอบต่อนะ
แล้วคุณคิดดูสิช่วงนี้จันทร์อังคารพุธ
เป็นช่วงที่กำลังจะเดินทางจะเดินทางแบบพีค

บางทีเราจองตัวนั่งไปปรากฏขึ้นไปทำไมได้ตัวยืน
ใช่ไงมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยด้วยนะคะแบบนี้